ตัวละครที่ออกมาเพิ่มเติมล่าสุดตอนนี้คือในแผน
ในแผนเนี่ยยังไม่ไปรายงานตัวตามหมายเรียกนะครับ
ก็มีการออกมาระบุว่าถ้าไม่ยอมไปอีก
จะมีการออกหมายเรียกครั้งที่สองครับ พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉ
ผู้บังคับการกองปราบปรามกล่าวถึงการออกหมายเรียกนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือว่าในแผนครับ
พยานที่เห็นหมวดจรูนก้มไปเก็บลอตเตอรี่ในคดีหวย สามสิบ ล้านบาท ไปรับทราบข้อกล่าวหาวันที่ สิบห้า คือเมื่อวานก็คือไม่ไป
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ไปในแผนอ้างว่าไม่ได้หมายเรียกครับ
เนื่องจากว่าเดินทางไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมตามหน่วยงานราชการต่างๆ พร้อมระบุว่าเป็นสิทธิ์ของนายธนุกรนะฮะ
แล้วก็ตำรวจกองปรับปรามไม่ใช่คู่กรณีโดยไม่รู้สึกหนักใจเพราะว่าที่ผ่านมานั้น
ตำรวจทุกนายทำหน้าที่ตามกรอบระเบียบของกฎหมาย โดยยืนยันนะครับว่าวันนี้จะไม่มีการนำหมายเรียกไปแสดงต่อหน้า
เพราะว่าไม่อยากให้มองว่าเป็นการคุกคามแต่ก็มีการสั่งการให้พนักงานสอบสวนพิจารณาออกหมาย
เรียกครั้งที่สองตามขั้นตอนของกฎหมายหากในแผนไม่เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน
ตามวันที่กำหนดอีกจะมีการทำหนังสือชี้แจงถึงสาเหตุมิฉะนั้นก็จะมีการออกหมายจับนะฮะ
ทั้งนี้ก็จะมีการตรวจสอบด้วยว่าผู้อยู่เบื้องหลังการบงการให้ในแผนออกมาเคลื่อนไหวมาเรียกร้องครั้งนี้เนี่ยเป็นใครครับ